น้ำแห้งขนาดนี้บัวดิฉัน จะสวยไหมเนี่ยโอ้คุณผู้ชม
ตอนนี้สวยไม่สวยก็ไม่รู้แหละแต่กังวลเหลือเกินนะคะ
น้ำไม่ค่อยมีด้วยสิ อรุณสวัสดิ์ค่ะต้อนรับสู่รู้ก่อน
ร้อนหนาวในวันหยุดชดเชยมาคะบูชาหลายคนอยู่บ้าน
ตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยแล้วกันนะคะแม้ว่าหลายหลายพื้นที่แถบตอนกลางของประเทศจะแห้งแล้งก็ตามนะคะ
แต่ว่าช่วงนี้หลายพื้นที่หลายจังหวัดต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝุ่นละอองที่ยังคงเกินค่ามาตรฐาน
เป็นอันตรายต่อสุขภาพกันอยู่ตรวจสอบจากแอร์วิชัลกันนะคะ
ตรวจสอบกันต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์ดูเหมือนว่าพรุ่งนี้ก็ยังคงอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงอยู่นะคะ
แล้วก็คนที่เป็นเด็กเป็นผู้สูงอายุยังคงต้องเฝ้าระวังถัดจากนั้นคาดว่าลมจะพัดมาทำให้ดีขึ้น
อันดับนั้นหล่นลงมาหน่อยค่ะเพราะอะไรเพราะว่าแถบภาคกลางเนี่ยนะคะ
ในระยะนี้จะมีลมพัดมาเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ทำให้กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยนะคะ
มีลมแรงก็หอบเอาฝุ่นพิษฝุ่นควันเหล่านี้เนี่ยพัดพาออกไป
ก็ทำให้สภาพอากาศในช่วงนี้ดีขึ้นแต่ยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่นะคะ
ส่วนปัจจัยอากาศอื่นนั้นตอนนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศเตือน
ฉบับที่หกออกมาแล้วเมื่อช่วงประมาณตีห้าที่ผ่านมานะคะ
บอกว่าอากาศจะแปรปรวนบริเวณประเทศไทยซึ่งก็จะมีทั้งลมกระแสลมตะวันตกนะคะ
พัดพาดผ่านมาบริเวณภาคเหนือรวมถึงอากาศเย็นนะคะจากประเทศจีน
ลงมาปกคลุมภาคอีสานตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้
ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศหนาวเย็นแล้วก็มีลมแปรปรวน
ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นแล้วก็มีน้ำค้างแข็ง
ขณะที่ภาคใต้ก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของคลื่นด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะเราลองดูว่าตลอดทั้งวันวันนี้
จนไปถึงวันพรุ่งนี้จะเจอกับสภาพอากาศอะไรกันบ้าง
อากาศหนาวถึงเย็นนะคะเย็นถึงหนาวทั้งภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน
ประกอบกับว่ามีลมแรงด้วยแต่ว่าอุณหภูมินั้นจะลดลงภาคอีสาน
มากกว่าภาคเหนือประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
ขณะที่ภาคเหนือจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
ภาคกลางอากาศเย็นนะคะเช่นเดียวกับภาคตะวันออกที่มีอากาศเย็น
มีหมอกในตอนเช้ารวมถึงมีฝนตกลงมาด้วยภาคใต้ค่ะ
ต้องเฝ้าระวังกันหน่อยนะคะเพราะระยะนี้จะมีฝนฟ้าขนองตกมากถึง
ร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยแถบจังหวัดนคร
ศรีธรรมราชลงไปจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรขณะที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นมีเมฆเป็นส่วนมาก
ฝนที่เกิดขึ้นนั้นประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนใหญ่แถบกระบี่ตรังและสตูลนะคะ
ชาวเรือในแถบภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยงดเดินเรือถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีหมอกตอนเช้าฝนเล็กน้อยนะคะ
เกิดขึ้นได้แถบใน แถบน้องจอกมินบุรีนะคะมีโอกาสเกิดฝนได้
แล้วก็ต้องเฝ้าระวังทั้งหมอกบางตอนเช้า
อาจจะบดบังทัศนียภาพในการขับรถรวมไปถึงควันฝุ่นควันพิษด้วยนะคะ
แต่คุณผู้ชมค่ะสภาพอากาศมันแปรเปลี่ยนปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลายังไง
อย่าลืมรักษาสุขภาพของท่านด้วย
ส่วนใครที่ทำการเกษตรงดน้ำน้อยเอาไว้หน่อยนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ใช้น้ำด้วยความประหยัดเพื่อที่จะให้เรานั้นได้อยู่ในช่วงของหน้าแรงนี้ไปจนถึงหน้าฝนได้เหมือนกัน
ตอนนี้ดิฉันขอไปดูพี่กระต่ายปั๊มน้ำเข้านาบัวก่อนแล้วกันคุณผู้ชมแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ